เราจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าจำนวนพื้นที่ป่าของไทย
กับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้านนี้เนี่ย
เมื่อเปรียบเทียบดูแล้วมันมากน้อยขนาดไหนนะคุณเขียนมาสอน
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นแล้วต้องตกใจนะครับ
เพราะหลายท่านอาจจะยังไม่เคยทราบข้อมูลนี้มาก่อนนะครับ
ข้อมูลที่เก็บบันทึกไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ประเทศไทยมีพื้นที่ป่าอนุรักษ์ สี่ร้อยสี่สิบสาม แห่ง
ครอบคลุมหกสิบหกล้านสามแสนไร่
ทั้งหมดนี้เนี่ยหกสิบหกล้านสามแสนไร่
เรามีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้านพิทักษ์ป่า
ทั้งประเทศหมื่นแปดพันคนนะฮะ
พบว่าจากพื้นที่ที่มีอยู่ทั้งหมด

ถ้าไปดูบุคลากรเมื่อปีสองห้าห้าเจ็ดนะ
เท่ากับว่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหนึ่งคน
ต้องดูแลพื้นที่ป่าอนุรักษ์ สองพันแปดสิบสาม ไร่

เดินไร่เดียวนี่แทบไม่ทั่วเลยคุณเห็นมาสอน

เทียบอัตราส่วนนะหนึ่งคนต่อสองพันแปดสิบสามไร่นะครับ
เอาให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ
เปรียบเทียบให้เห็นกับพื้นที่ของสวนสาธารณะแห่งแรกของประเทศไทย

ลุมพินีในกรุงเทพเนี่ยมีเนื้อที่สามร้อยหกสิบไร่
เท่ากับว่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหนึ่งคน
ต้องดูแลพื้นที่ป่าที่มีขนาดเท่ากับสวนลุมหกสวนลุม

เงินเดือนเนี่ยคนหนึ่งเจ็ดพันกว่าเก้าพันกว่า

ในการบริหารจัดการพื้นที่อนุรักษ์อย่างเหมาะสม

แล้วมันจะไปพอได้ยังไงกับเรื่องของ
งบประมาณเรื่องคนไปเที่ยวป่าเที่ยวอุทยาน

ต้องจัดการเรื่องระบบการเงินการคลัง
ของกรมอุทยานของพื้นที่ป่าอนุรักษ์ของไทยใหม่
จะต้องเอาให้มันได้รายได้ที่สามารถเอามาดูแลได้นะ
ดูแลคนที่ต้องทำงานด้านนี้ได้

เรื่องเจ้าหน้าที่พิทักษ์และงบประมาณ

สำหรับพื้นที่ที่เกิดการลักลอบเข้าไปล่าสัตว์นะครับ
อยู่ในพื้นที่ของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
ครอบคลุมพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ
อำเภอสังขระบุรีของกาญจนบุรี
แล้วก็อำเภออุ้มผางของจังหวัดตาก
ที่พบคนไปล่าสัตว์มากที่สุดเลยนะครับ
แต่หากแยกเฉพาะด้านป่าตะวันตกนะฮะ
ในพื้นที่กาญจนบุรีจะมีเนื้อที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ไร่
ปัจจุบันป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
เรามีเจ้าหน้าที่ดูแลทั้งหมดสองร้อยคน